มาต่อกันที่เรื่องนี้หน่อยอย่างที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพก่อนที่จะปิดเบรกไปเนี่ยนะคะ
หลานชายอดีตนักการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัดระยองค่ะ
ไปก่อเหตุตบหน้าหญิงสาวในร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่ามันเกิดการทวงสิ่งหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือทะเบียนบ้านค่ะ
ค่ะนี่คือกล้องวงจรปิดตอนบ่ายสองของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ
ผู้หญิงสามคนคุณผู้ชมจะเห็นเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
แล้วคนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นหลานอดีตนักการเมืองท้องถิ่นก็เข้ามาหาผู้หญิงหนึ่งในสามนั่นแหละ
ก็ไปคุยหน้าร้านกันตามรายงานบอกว่า

รอบแรกก็ยังไม่มีอะไร
แต่พอรอบที่สองเนี่ยมันมีปากเสียงรุนแรงมากยิ่งขึ้นยืนคุยกันประมาณยี่สิบนาที
ก็เกิดเหตุการณ์เนี่ยออกไปคุยกันแล้วค่ะยืนคุยกันประมาณยี่สิบนาทีผู้ชายก็ทำร้ายผู้หญิงนะคะ
ตบทั้งตีไม่ยั้ง หลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านแล้วขับรถหนีไปทันที
นางสายหยุดซึ่งเป็นแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเล่าบอกว่าตอนนั้นผู้หญิงสามคนเนี่ยนะคะกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวในร้าน
ผู้ชายเดินเข้ามาคนเดียวคุยกับผู้หญิงคนนั้นคือแม่ค้าก็ได้ยินนะคะบอกว่าคุยกันด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ทวงทะเบียนบ้านคืนจากฝ่ายหญิงแล้วก็คุยกันจนกระทั่งทะเลาะกันเสียงดัง
ฝ่ายชายไม่พอใจพยายามดึงฝ่ายหญิงให้ขึ้นไปคุยบนรถฝ่ายหญิงไม่ยอมก็เลยมีการฉุดกระชาก
แล้วผู้ชายก็จะง้างมือตบเข้าที่ใบหน้าของฝ่ายหญิงอย่างแรงคือตอนนั้นก็มีลูกค้าคนอื่นอยู่ด้วยเขาก็เข้าไปห้าม
ไม่งั้นเหตุการณ์ก็จะบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ
เด็กผู้หญิงไม่ได้ยินเขาพูดอะไรนะอยู่ในครัว แล้วก็เดินออกมาชะโงกมองเขา แล้วก็เขาก็โวยวายโวยวายอะไรกันไม่รู้ก็ไม่เข้าใจละ
เขามัดแกะก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เถียงกันอยู่ข้างหลัง แล้วก็ พอเขาตีกันก็แงะ
มองเอ้าเขาตีกันมันมาล้มมาโดนก็เอามือค้ำไว้ไงค้ำไว้แล้วก็เขาก็เดินวิ่งวิ่งวิ่งมาข้างในนี่แหละแล้วก็มีลูกค้าผู้ชายนั่งอยู่สามคนสี่คนเขาก็ห้าม
ผู้เสียหายก็คือนางสาวชัชวานนะคะอายุสามสิบปีเธอกำลังตั้งครรภ์ได้สี่เดือนค่ะ
ตอนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพนิคมพัฒนาระยอง
เอาผิดกับผู้ก่อเหตุแล้วค่ะในข้อหาทำร้ายร่างกาย
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็จะไปขอข้อมูลไปสัมภาษณ์เธอนะคะ
แต่เธอไม่สะดวกเพราะว่าทำงานอยู่ค่ะ
เรื่องคดีตำรวจพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจจากแพทย์และเตรียมออกหมายเรียกคนที่ทำร้ายมาสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมถึงมาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะครับ